ชอบทานพิซซ่าให้มาทางนี้เลย
เพราะว่าร้านนี้เก๋ตรงที่ว่าเขานำมะพร้าวอ่อนมาเป็นวัตถุดิบด้วยค่ะ
บ้านนาพิซซ่าอ่าเป็นพิซซ่าแบบเตาถ่าน

และโด่งดังในจังหวัดตราดอีกร้านหนึ่งค่ะ
นั่นก็คือพิซซ่าฮาวายเอียนมะพร้าวอ่อน
ไปทำเลยดีกว่านะดูกระบวนการทำ
เจ้าของร้านคือคุณคเชนโรดการค่ะบอกถึงเมนูนี้นะคะว่า
ได้ฝึกทำเมนูพิซซ่าฮาวาเอียนมะพร้าวอ่อนมาจากนักท่องเที่ยวชาวฮาวาย
ที่เคยมาพักที่รีสอร์ทของตัวเองที่เกาะมาก
ก็เลยเอามาดัดแปลงปรับปรุงแล้วก็เปิดขาย
เรียกว่าเป็นที่สนอกสนใจและเป็นจุดเด่นของทางร้านยอดขายนี่ดีมาก
วิธีการคุณผู้ชมดูค่ะเขาก็จะแต่งหน้าพิซซ่าคล้ายกับหน้าฮาไวเอียน
แต่พิเศษตรงที่ว่าจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนโปะลงไปด้วย
แล้วก็รอมันสุกนิดนึง เราจะได้กลิ่นหอมนะแล้วพอออกมาปุ๊บเรามาตัดเป็นชิ้นค่ะ ครับ
ขายอยู่ที่ถาดละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท อ่า ส่วนถ้าใครชอบซีฟู้ดแล้วก็อยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
พร้อมแล้วทานเลยจ้า งำไปคำใหญ่
กัดพร้อมกันจะได้รสชาติความหอมหวานเค็มอร่อยในตัวในคำคำเดียว
แล้วชมวิวสวยแบบนี้คุณคิดดูมันบันเทิงใจขนาดไหน
ตัดเข้า โอ้โหน่ากินจริง
เอางี้ละกันใครอยากจะไปชิมเมนูพิซซ่าสุดอร่อยของร้านบ้านนาคาเฟ่นะ
ให้เบอร์ไว้แล้วจ้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า สอง หก ห้า หก สี่ ค่ะ
เห็นพิซซ่าที่มีมะพร้าวมาด้วย มันเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยนะ ก็ว่าไป